เอาล่ะคุณผู้ชมมาติดตามเป๊กผลิตโชคกันบ้างดีกว่า
หลังจากที่ไปร่วมประกวดรายการร้องเพลงรายการหนึ่ง
หลายคนรู้ดีอยู่แล้วแหละกระแสเขาก่อนหน้านี้

หลังจากที่เขาได้ปล่อยพลังเสียงพร้อมกับโปรยเสน่ห์
ถูกอกถูกใจมีแฟนคลับทั้งสาวน้อยสาวใหญ่
กรี๊ดตามเชียร์จนกลายเป็นปรากฏการณ์คุณหลวงเนี่ย

นุชเชสก็คือนี่แหละค่ะบรรดาแฟนคลับของเขานะคะ
รวมไปถึงเปิดตัวซิงเกิ้ลที่สองเพลง
เพื่อเป็นการตอบแทนนี่แหละบรรดาแฟนคลับคนรักเป๊ก
พร้อมกับร้องเพลงนี้สดเลยให้กับบรรดาแฟนคลับห้าร้อยชีวิตที่มาร่วมงาน
ได้ฟังเป็นที่แรกด้วยนะคุณ
เราก็เน้นเปิดตัวเพลงซิงเกิลที่สองนะครับ
เป็นการขอบคุณนะครับสำหรับสิ่งที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในระยะเวลา
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาปีหน้าก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วนะครับ
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเลยนะครับ
เดี๋ยวปีหน้าคิวออกมาแล้วครับว่าจริงหลังจากเดือนมกราคมผมก็อาจจะทำงานน้อยลง
แล้วก็เทคิวไปเพื่อไปซ้อมคอนเสิร์ตครับ
ก็ไม่ได้รับงานเยอะเอาไปซ้อมคอนเสิร์ต
จริงแล้วนอกจากจะปล่อยซิงเกิ้ลที่สองไปแล้วเนี่ย
เขายังขนเอาเพลงฮิตเพลงดังที่เคยด่งดังในอดีต
คือมาร้องให้ฟังเลย มาร้องให้กับบรรดาแฟน

ที่สำคัญคุณผู้ชมคะหลายคนติดตามคอนเสิร์ตของเป๊กผลิตโชค

ต้องตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดคอนเสิร์ตใหญ่
เพื่อเอาใจบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับคนรักเป๊กผลิตโชคกันแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีและเป็นปีทองของเป๊กผลิตโชคจริง
และยังคงความน่ารักเหมือนเดิมนะสำหรับเป๊กนะ

รักแบบด้วยหัวใจจริงสำหรับคุณหลวงคนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเขาเนี่ย
ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเปรี้ยงปร่าง

แล้วก็ตอนนี้ก็ทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมร้องเพลงสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ปีหน้าแฟนก็รอเก็บตังค์รอกันได้เลย
รับรองว่าได้ดูคอนเสิร์ตใหญ่ของเป๊กผลิตโชคแน่นอนนะคะ